จะบอกว่าอาหารคนไข้มะเร็งในกรณีของคนที่อยู่ในระหว่างการรักษา
อยากบอกทุกท่านนะคะว่าอาหารหรือว่าพวกที่เป็นสมุนไพรหรือแม้กระทั่งพวกอาหารเสริมทุกอย่างเลย
มันจะมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ในระหว่างที่เรากำลังรักษาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นยาหรือไม่ว่าจะเป็นการฉายแสงก็ตาม
แล้วเวลาต้องการให้เซลล์มะเร็งตายมันจะเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมา
แล้วไปเจอสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณเยอะๆ มันอาจจะเป็นตัวขัดขวางการรักษา
ข้อเด่นของมันคือแรงเหวี่ยงนั่นเองใช่ไหมพี่ต้น ใช่ใช่
บ๊วยจะเริ่มรู้สึกว่าตัวหัวใจมีการทำงานขึ้น มีการเคลื่อนที่

ในกรณีของบางคนเล่น weight ปุ๊บแล้วเราต้องไปเสียเวลากับเรื่องของการ burn อีก
เฮ้ยตัวนี้มันสามารถที่ฝึกเรื่องการ burn ด้วยได้เลย ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวี